คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวเดิมที่เพิ่มเติมคืออุปกรณ์ในการระงับเหตุ
เรื่องราวเดิมที่ว่าก็คือคนเสพยาเสพติดแล้วก็คลุ้มคลั่งอลวาดนะคะ
มีให้เห็นกันอยู่เป็นประจำนะคะเหตุการณ์นี้ที่สุพรรณบุรี
อุปกรณ์ที่เพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวนี้ไม่ได้แค่เป็นเหล็กง่ามแล้ว
มีปืนช็อตไฟฟ้าใช่ไหมคะเหตุการณ์เนี้ยเจ้าหน้าที่เลือกใช้ปืนช็อตไฟฟ้า
เพราะว่าชายคลุมคลั่งคนนี้มีมีดพระแล้วก็อลวาดคว่างขวดคว่างของ
ใส่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันไปหมดค่ะ
นี่ค่ะคือภาพอาจจะมืดหน่อยแต่เสียงปืนช็อตไฟฟ้าชัดมากนะคะ
พอยิงเข้าไปเนี่ยล้มตึงลงไปเลย
ผู้ชายคนนี้คือนายอานนท์อายุยี่สิบหกปีค่ะ
ถูกควบคุมตัวเอาไว้ได้พร้อมมีดดายย่ายาวเมตรหนึ่ง
แล้วก็มีกระสอบถุงปุ๋ยใส่ขวดแก้วแปดขวด
อานนท์คนนี้เอาขวดปลาใส่ชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะคะตำรวจก็เลยควบคุมตัวใส่กุญแจมือ
ระหว่างที่ควบคุมตัวนายอานนท์เริ่มมีสติ
บอกว่าผมไม่ได้ทำร้ายใคร
แถมชมตำรวจด้วยบอกตำรวจพูดจาดี

เบาเบาเบาค่อยๆ นิ่งนิ่งนิ่งนิ่งโอ้ย
นี่นะ ไปทำอะไรลูกไปทำทำ
เขาไม่ทำอะไรดีหรอก พี่ เขาไม่ทำอะไร

นี่นะคะคือก่อนหน้านี้ตำรวจสพมสุพรรณบุรี

นายอานนท์คนนี้คลุมคลั่งอลวาดแล้วก็เหมือนกับเอาขวดปลาใส่ชาวบ้านนะคะ
ส่งเสียงเอะอะโวยวายพูดจาแบบโอ้โหวกวนไปมาคือคล้ายกับคนเมาและคุมสติไม่ได้อะค่ะ
วกกับในมือถือมีดอยู่ด้วยมีกระสอบปุ๋ยใส่ขวดแก้วอยู่ด้วย
คือก่อนหน้านี้ปลาใส่ตำรวจด้วยนะคะ พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วด้วยนะคะครับ
แต่นายอานนท์ไม่ยอมยังตะโกนเอะอะโวยวายผ่านไปสองชั่วโมงใช้เหล็กง่ามก่อนแล้วด้วยค่ะ
คือตำรวจพยายามจะอธิบายเลยว่าก่อนที่จะใช้ปืนช็อตไฟฟ้า
ใช้ทุกอย่างแล้วเกลี้ยกล่อมก็แล้วเหล็กงามก็แล้วแต่เขามีมีดมีอะไรแบบเนี้ย
แล้วโอ้โหควบคุมยากสองชั่วโมงกว่าคุณผู้ชมสุดท้ายตัดสินใจยิงปืนช็อตไฟฟ้าไปเลย
ควบคุมตัวไปตรวจปัสสาวะ ปรากฏว่าปัสสาวะสีม่วงนะคะ
มีสารเสพติดในร่างกายก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อค่ะ
ครับ ที่ปฐุมธานีเนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกเขางงเลยนะฮะคือ